คุณผู้ชมคะคุณเห็นไหมคะด้านหลังเราตรงนี้
ง้อไม่สำเร็จผัวเก่าโหดราดน้ำมันเผาเมีย
ยังนะคือจุดอะเผาเมียแต่ก่อนจะเป็นเมียเนี่ย
จะเผาลูกก่อน แล้วคนเป็นแม่นี่แหละ
ไปดึงตัวลูกออกมาได้เรื่องนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องนะคะ
ไม่ใช่แค่สามีโหดแค่นั้นแต่คุณผู้ชมรู้ไหม
เพื่อนคนสนิทของภรรยาคนนี้ยังมาเปิดเผยด้วยว่า
สามีคนนี้ไม่ใช่แค่ชอบทำร้ายทุบร่างกายเท่านั้นคือทุบตีเธอ
แต่ชอบอัดคลิปวิดีโอแบบวิววิวอะ โอ้โหอะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ โอ้
ไปดูต้นโพสต์กันนะคะคือเขามีการปล่อยคลิปออกมาด้วยค่ะ
แล้วตอนนั้นเรายืนอยู่ไหน หน้าหนูยืนอยู่หน้าห้อง คือหนูเห็นมันสาดใส่ไอ้ตัวเล็กอะหนูก็เลยดึงไอ้ตัวเล็กอะเข้ามาในห้อง อ่าฮะ คือสาดตอนแรกใส่สาดใส่ลูกเรา ก็เลยดึงลูกออกมา แล้วก็เลยน้ำมันก็เลยโดนหนู ใช่ ใช่ ใช่ อ่าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนว่าหญิงสาวคนนี้แหละค่ะ

โดนเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟ
เห็นสภาพตามเนื้อตัวร่างกายของเธอนะคะ

คือเป็นซิบแล้วเธอไม่ได้ไปหาหมอด้วยนะ

กำลังพูดคุยกับเธออยู่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
เธอก็เล่าให้ฟังซึ่งผู้สื่อข่าวของเราเองก็ไปที่ห้องพักแห่งนี้นะคะ
อยู่ที่พื้นที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากได้รับร้องขอความช่วยเหลือจากเธอ
บอกว่าอดีตสามีที่เลิกรากันไปแล้วด้วยนะ
บุกมาโอ้โหถึงที่ห้องแล้วเอาน้ำมันเนี่ยมาราดจะจุดไฟเผา
กะจะเอาเธอให้ตายอะทีนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ก็เลยมีการประสานตำรวจสพบังเสาทง
อยู่ไปตรวจสอบให้ความช่วยเหลือเธอกันหน่อย
เพราะก็ทราบว่าเนี่ยสภาพแผลเธอยังไม่ได้ไปหาหมอด้วยนะ
แล้วไปพบกับนางสาววีรนุชทัพกฤษอายุสามสิบปี

ตามขาตามแขนทั้งสองข้างเนี่ยเป็นแผลถูกไฟไหม้หมดเลยนะคะ
เล่าว่าเธออยู่กินกับอดีตสามีที่ชื่อว่านายบรรจงม่วงแก้วอายุสามสิบเก้าปี
คุณอยู่กันมาสิบสี่ปีแล้วนะ
มีลูกก็สองคนลูกสาวทั้งคู่ด้วย
คนโตอายุสิบสองคนเล็กอายุสิบขวบ
และเห็นบอกว่าลูกสาวเนี่ยนะคะมีอาการป่วยเป็นโรคหัวใจด้วย
ตลอดระยะเวลาเนี่ยนะเขาบอกที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
สามีเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำเพราะอะไร

เวลาเมาเธอก็จะเจ็บตัวแบบนี้
เคยให้โอกาสสามีนะบอกให้ปรับปรุงตัวแต่ไม่ดีขึ้น
สุดท้ายก็เลยขอแยกทางกันนะคะ
ต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่นะคะ

ขาของเธอเนี่ยดูดิเป็นแผลไฟไหม้แบบนั้นเลย
บอกวันเกิดเหตุสามีเนี่ยมาเลย
มาถึงที่ห้องโอ้ยขนแกลลอนน้ำมันมาห้าลิตร

ไม่พูดอะไรเลยสาดน้ำมันก่อน
สาดน้ำมันเบนซินราดใส่บ้าน
แล้วลูกสาวดินั่งเล่นอยู่หน้าบ้านอายุสิบขวบ
เอาน้ำมันเบนซินไปราดใส่ลูกสาว
พอเธอเห็นแบบนั้นเธอรู้แหละเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ดึงแขนลูกหลบออกมาแล้วเอาตัวเธอเธอ

เอาตัวเธอเองไปบังตัวแทน
น้ำมันเลยราดเธอเกือบทั้งตัวค่ะ
จากนั้นสามีจุดไฟแช็คแล้วโยนใส่เธอเลยค่ะ
เพลิงมันก็ลุกไหม้ไปตามร่างกายเธอ

ส่วนลูกสาววัยสิบขวบที่เธอไปดึงออกมาได้
น้องปลอดภัยนะคะถูกสะเก็ดไฟเนี่ยเล็กน้อย
ตอนที่อดีตสามีก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปเลย
สาเหตุเธอบอกแบบนี้อาจจะมาจากการที่
สามีคนนี้พยายามง้อขอคืนดี
แต่เธอไม่ดีด้วยค่ะ
เดินเข้ามาก็น้ำมันมาลาดแล้วก็สาดใส่ห้องสาดใส่คนแล้วก็จุดไฟแล้วเขาก็วิ่งออกไป เราก็ตอนนั้นไฟลุกเลย ก็ลุกท่วมตัวพี่

เวลาเขาเมาเขาก็ตบตีตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้พี่
คือแต่ว่าไม่คิดว่าจะกล้าทำขนาดนี้

เธอบอกว่าเธอไม่คิดจริงนะว่าจะทำกันถึงขนาดนี้
เพราะเวลาเมาก็ถูกทุบตีอยู่แล้ว
นี่ค่ะทีนี้ทางด้านเพื่อนเพื่อนของผู้บาดเจ็บ
เพื่อนของนางสาววีรนุชเพื่อนเนี่ยชื่อว่าคุณกนกวัน
เพื่อนเล่าแบบนี้ที่ผ่านมาเอาจริงรู้อยู่แล้วเนี่ย
นี่คือเพื่อนเขานะรู้พฤติกรรมของสามีเพื่อนมาตลอด
พอเพื่อนชอบมาเล่าให้ฟังบอกทนไม่ไหวแล้ว
และเวลาที่เหมือนกับเหมือนเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
สามีเนี่ยอดีตสามีคนนี้ชอบไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกาย
แต่ชอบวีดีโอคอลมาหามาหาภรรยาตัวเองแล้วบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บังคับถอดเสื้อผ้า โชว์หน่อยสิ
แม้กระทั่งตอนที่ภรรยาอาบน้ำคุณ
แล้วฝ่ายหญิงไม่รู้เลยนะว่าตลอดเวลาที่ทำให้สามีแบบนี้
สามีแอบบันทึกคลิปวิดีโอไว้ตลอด
แล้วเธอรู้ตอนไหนรู้ไหมรู้เพราะลูกสาวแหละมาบอก
เพราะลูกสาวบังเอิญไปเล่นโทรศัพท์ของพ่อ
แล้วเปิดไปเจอภาพแม่คุณ โอ้ย
เป็นทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวีดีโอ
สุดท้ายพอเธอรู้ปุ๊บเธอขอแยกทางกับอดีตสามีคนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตำรวจค่ะ
ยังติดตามตัวอดีตสามีโหดคนนี้อยู่เลย
ยังจับตัวไม่ได้นี่แหละเธอก็เลยอยากร้องสื่อ
ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยกันตามหาตัวด้วย
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าอันนี้เรียกว่าเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่า
ติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ได้อยู่กันมาตั้งนานนะสิบสี่ปี นะ ใช่ อืม